อีกหนึ่งเรื่องนะคะต้องระวังเหมือนกันค่ะเป็นห่วงจริงเลย
สำหรับคู่หวานคู่นี้นะคะณเดชน์กับยายา
เมื่อวันก่อนณเดชน์ออกมาบอกแล้วว่าอาการยายา
คือก่อนหน้านี้เขาบอกว่ายาย่าเนี่ยเป็นลมลมพับกลางกองถ่าย

หลายคนก็ตกใจเออเป็นยังไงคะเป็นห่วงมากเลยนะคุณผู้ชม
ล่าสุดยายาค่ะออกมาเปิดเผยอาการนี้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ
ว่าเออจริงเนี่ยก็ไม่ถึงขั้นเป็นลมนะคะพี่
แค่มีอุบัติเหตุแล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อค่ะ
แต่ด้านแพ้ยาฆ่าเชื้อไงเอออาการมันก็เลยหนัก
ใช่นะมันก็เลยแบบเข้าขั้นโคม่าค่ะ
ก็เลยมีอาการนะจนต้องเข้าไอซียูเลยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะก็หายดีเป็นปกติแล้ว
แล้วก็หนุ่มณเดชน์ค่ะก็ดูแลอย่างดีเลย

เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะจากยายาจ้า
อุบัติเหตุในกองค่ะใช่ค่ะอุบัติเหตุในกอง

ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้น
ก็อยู่โรงพยาบาลหลายวันอยู่ค่ะ
การแพ้ยาค่ะ มันจะแบบแบบหลอดลมมันจะตี
มันจะแบบหัวใจเต้นแรงความโดนตกอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยไม่รู้ว่าอ๋ออันนี้คือแพ้ยา

ก็ดูแลดูแลค่ะก็น่ารักมากๆวันมาให้หนูทำงานค่ะเหมือนเราทำงานทั้งคู่ทุกแบบทุกแบบใช่ค่ะทำงานทั้งคู่ทุกวันเป็นทุกวัน
เป็นวันดีได้ค่ะ ไม่ต้องแบบ just Valentine อะก็ทุกวันเป็นวันดีๆได้ โอ้ยเห็นยาย่าแล้วน่ารักนะ พายาย่าออกมาเดี๋ยวนี้
ทำเสียงสองเสียงสามวัฒนธรรมทำใส่ ณเดชน์ น่ารักนะ เสียงเขาเป็นแบบ นั้นก็น่ารักดี

แต่น้องจะเสียงสองเสียงสาม เจ็ดแปด เออ ไอหนักก็เลยเป็นที่มาว่าเขา
ก็ต้องดูแลน้ำถึงข้าวถึงกันหน่อยนะคะถ่ายละครเยอะขนาดนี้นะคะ